คุณผู้ชมถ้าจะดูเรื่องของเศรษฐกิจกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงวันนี้นะคะ
อยากจะพูดถึงเรื่องของการเติบโต
ก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาร์หรือว่าพม่าแล้วก็เวียดนามนั่นเอง
ถือว่าเศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
และทิศทางการขยายตัวของประเทศกลุ่มเหล่านี้เนี่ย
ถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดี
พูดคุยกันในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ

ต้องขอถามก่อนเลยว่าแนวโน้มสำหรับการขยายตัวกลุ่มประเทศ
ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะร้อยละ เจ็ด ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น การพลังงานวัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์

ค่ะ มีประเทศไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเป็นประเทศพม่าเนี่ยจะเติบโตร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ
หรือว่าประเทศอื่นเนี่ยก็จะตามลำมาเป็นลำดับนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าก็โดดเด่นแล้วก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องวัสดุก่อสร้าง
แล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์อะค่ะที่เป็นอะไรที่เด่นมากๆนะคะ
ได้ทั้งที่เรื่องของพลังงานเกาะสร้างไลฟ์สไตล์ตรงนี้
คือประเทศไหนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถือว่าทิศทางดีทั้งหมดใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะตอนนี้รัฐบาลก็มีการส่งเสริม
สนับสนุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ในเรื่องของ ภาคภาคเศรษฐกิจ
แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ซึ่งนักลงทุนไทยเนี่ยหน้าที่เข้าไปลงทุน
แล้วก็เข้าไปต่อยอดทางธุรกิจของตัวเองจากในประเทศไทยสู่ ซี แอล เอ็ม บี อย่างมากค่ะ
แล้วในกรณีที่บอกว่ามันน่าลงทุนมากเนี่ย
ถ้ามีคนอยากจะไปลงทุนเราต้องเตรียมตัวยังไงแล้วจะต่อยอดได้แบบไหนบ้างอะคะ
ควรจะต้องลงทุนเข้าใจในส่วนของกฎระเบียบของประเทศนั้นๆนะคะ
เข้าใจในพฤติกรรมตลาดนะคะ
เข้าใจในพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือว่าคนที่เป็นคนท้องถิ่นที่นั่นนะคะ
จริงตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย
ต่อยอดทางธุรกิจเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเหมือนติดจรวดเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมุติจะพูดถึงในแง่ของว่าความเสี่ยงหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น
หรือว่าต้องระมัดระวังเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย
ในเรื่องของภาษีอะไรพวกนี้ที่คุณจะต้องศึกษาพอสมควรนะคะ
ก็เป็นอะไรที่จะต้องเข้าไปศึกษานิดนึงนะคะ
อาจจะต้องให้ทางผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็คนที่เคยประสบความสำเร็จแล้ว
เพื่อที่ว่าท่านเวลาท่านไปเนี่ยท่านจะได้ไปได้อย่างมั่นใจมั่นคง แล้วก็ไม่ไม่ผิดพลาดอะค่ะ
แล้วแบบนี้ทางธนาคารกรุงเทพมีตัวช่วยไหมคะ?
หรือว่านักลงทุนไทยที่จะอยากจะไปหารูทางทำธุรกิจ
ในกลุ่มประเทศนี้ค่ะ
ตอนนี้ทางธนาคารกรุงเทพอะค่ะได้จัดหลักสูตร
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจัดเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ
รุ่นแรกเรา ก็มีการจัดไปแล้วเมื่อตอนปีที่แล้ว อืม
นะคะ แล้วปีนี้เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถเราจะมีลักษณะของห้าโมดูลด้วยกันนะคะ
ซึ่งโมดูแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ
ในส่วนของในในส่วนของภาคนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะมาแชร์ในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ
แล้วก็กลุ่มของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่ากลุ่มของโรงแรมที่ไปลงทุนในประเทศกัมพูชา
หรือประเทศอื่นเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จนะคะ
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเราเน้นที่ประเทศกัมพูชา ค่ะ
เท่ากับว่าโครงการหลักสูตรผู้นำธุรกิจแห่งอาเซียน
ก็คือมีข้อมูลทั้งสถิติรายละเอียดครบสำหรับนักลงทุน
หรือว่านักธุรกิจที่ต้องการจะศึกษาข้อมูลเบื้องต้น

แล้วสำหรับคนที่ไปเข้าร่วมเนี่ยจะได้อะไรไปบ้างในการที่จะต่อยอดความรู้ความรู้อะไรแบบนี้ค่ะ
วิธีการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในกัมพูชาแล้วก็ regional เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งคุณคณิตนะคะ แล้วก็คุณเอกวิชิตยาทิพย์ที่เป็นนายกสมาคม
นะคะ แล้วก็เป็นคุณวิชนิตเนี่ยจะเป็นประธานสภาธุรกิจไทยกัมพูชา

เป็นเป็นหนึ่งเดียวที่เหมือนกับว่าเป็นนักธุรกิจแห่งอาเซียน
ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆท่านพลาดไม่ได้นะคะ
แล้วอย่างนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหลักสูตรนี้ค่ะ
มีข้อจำกัดหรือคุณสมบัติอะไรไหมคะว่า
จะต้องเป็นนักธุรกิจที่มีประสบการณ์แล้ว
ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าเป็นใครก็ได้เลย
ก็คือเป็นธุรกิจ ที่มีอยู่แล้วในเมืองไทย อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติเราก็ง่ายๆเลยค่ะ
เป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
แต่ว่าก็คือจำกัดอยู่ที่อายุเนี่ยประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบห้าปีนะคะ
แล้วก็มีสินค้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ
ซึ่งจะอยู่หน้าแรกของเว็บไซต์เลย
หรือท่านสามารถโทรมาถามเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราปิดรับสมัครวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้
ต้องรีบตัดสินใจนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดแล้วก็ใกล้เต็มแล้วค่ะ
พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ กับการที่จะทำให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จไปยังสู่อาเซียนค่ะ

สนใจเข้าร่วมหลักสูตรผู้นำธุรกิจแห่งอาเซียนเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงเทพ
โทรไปสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ
เขาเปิดถึงเปิดรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ใกล้จะเต็มแล้วด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลดีแล้วก็หลักสูตรดีมากนะคะ

ขอบพระคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะ

ทิศทางการเติบโตเขาถือว่าดีมากจริง
แล้วก็น่าจะเป็นช่องทางใหม่และรูทางใหม่

และทำธุรกิจให้กับนักธุรกิจไทยด้วยค่ะ